มีรักครั้งใหม่กับคนรักเก่า
ไปหาแฟนเก่าสำหรับสาวแตงโมแล้วก็หนุ่มแต๊งนั่นเองค่ะ

ไม่ใช่ปัญหาที่จะกลับมาถ่ายรูปร่วมเฟรมกันอีกครั้ง
แล้วคือไม่ได้เป็นแบบรูปที่ดูห่าง
นะอันนี้เขาใกล้ชิดกันมากเลย
หลายวันก่อนหน้านี้ค่ะต้องบอกว่านี่แหละฮือฮากันทั้งโลกโซเชียล
ตกลงยังไงนะครับเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยคุณแต๊ง

ที่เห็นว่าทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวเกาหลี

เพียงเท่านั้นพอกลับมาถึงเมืองไทยปุ๊บ

ไปร่วมดินเนอร์มื้อค่ำกับครอบครัวนะคะ

จากในภาพเนี่ยดูรวมแล้วมาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
คุณแม่วรกรคุณกรจติกาวนิษฐ์
รัฐมนตรีคุณพ่อเลี้ยงของหนุ่มแต๊งเขานะคะ
แล้วก็น้องสาวน้องชายร่วมโต๊ะกันพร้อมหน้า
แล้วก็ล่าสุดค่ะสดร้อนเลยนะคะ

ไม่ใช่แค่หนุ่มแต๊งฝ่ายเดียวแล้วค่ะที่อัพภาพ
แต่ว่าสาวแตงโมเองเธอก็ยอมใจอ่อน

อวดเหล่าฟอลลอเวอร์เป็นครั้งแรกเหมือนกัน

ซึ่งก็น่าจะคือวันที่ สิบสอง เดือน เก้า ปี สองพันสิบเจ็ด นี้แหละค่ะ

จะมีนัยยะอะไรพิเศษซ่อนอยู่หรือเปล่า
ไว้ให้สองคนนี้มารอเฉลยกันดีกว่านะคะ

เพราะว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันไป

แล้วก็รู้กันแล้วว่าจุดอ่อนจุดเสีย
ข้ออะไรทุกอย่างเนี่ยปรับจูนกันมาได้แล้ว
เชื่อว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ

เชื่อว่าถ้าเป็นไปตามที่แฟนคิดนะ